เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งที่อุทัยธานี
ต้องบอกเลยว่าทั้งเหล้าทั้งยาเสพติดเนี่ย

ค่ำเมื่อวานนี้คนที่เป็นสามี
ดื่มเหล้ามาตอนหลังตรวจสอบเนี่ย

ถามเมียเรื่องมีอะไรกินกับข้าววันนี้

คว้าปืนขึ้นมายิงเมียเสียชีวิตนะฮะ
ต่อหน้าลูกชายวัยสิบขวบนะฮะ

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางปนัดดา

เป็นบ้านพักในตำบลข้อควายนะครับ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ฮะบ้านไม้สองชั้นยกพื้นสูงนะครับ
นางปนัดดาถูกยิงในกระสุนเข้าที่ศีรษะนะฮะ จนกระโหลกศีรษะนี่เปิด
คือถึงขั้นที่เศษสมองกับเศษกระโหลกเนี่ย ตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยอะ
มีปืนไทยประดิษฐ์นะครับหนึ่งกระบอกแล้วก็หมอนกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก
แล้วก็ขวดเหล้าที่เป็นยาดองนะฮะหนึ่งขวดนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
คนก่อเหตุนี่ฮะนี่เหล้าแบบยาดองนี่ฮะ
คนก่อเหตุก็คือนายสาธิตจันจนะอายุสามสิบเก้าปี
สามีของผู้ตาย นี่ นั่งอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
โดยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเขานั่งดื่มเหล้าอยู่
แล้วให้เมียเนี่ย ไปทำข้าวเย็นให้กิน แต่เมียเนี่ยตอบกลับมาบอก
มีอะไรก็กินอย่างนั้นนั่นแหละ ก็เลยโมโห ชักปืนขึ้นมา
ซึ่งนายสาธิตเนี่ยเขาอ้างว่ายังไงรู้ไหม ยังไงคะ
เขาบอกทุกครั้งเวลาเขาเมาแล้วเขาโมโหเนี่ยเขาจะชักปืนขึ้นมาเนี่ยยิงใส่เมีย
แล้วเมียจะวิ่งหนีทุกครั้ง แล้วยังไงคะ
เมื่อวานนี้ชักปืนขึ้นมาคิดว่าเมียจะวิ่งหนีเมียไม่ได้วิ่งออกไป
เขายิงใส่ไปหนึ่งนัด กระสุนเข้าศีรษะเลยนะฮะ

ทำกับข้าวเย็น เถียงกันไปเถียงกันมาอ่า ยังไงต่อ
ไม่น่าจะเป็นเกิดอย่างนี้เลยครับ เมาทุก
ได้ข่าวว่าทะเลาะกันทุกวันเลยใช่ไหมพี่ ใช่

บอกไม่ได้ตั้งใจปืนลั่น มาเสียใจอะไรตอนนี้
โอ้นี่เขาตายเลยนะฮะต่อหน้าลูกชายวัยสิบขวบด้วย
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้นะครับ

คือพวกอาหงอาหารที่เป็นวัตถุดิบในการทำกับข้าวเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย

นี่คือพ่อของผู้ตายนะครับพ่อของนางปนัดดา
แล้วก็เป็นพ่อตาของคนก่อเหตุ
วันนี้ก็นำทูบมาจุดเชิญดวงวิญญาณลูกสาว
ออกจากห้องนอนที่เกิดเหตุซึ่งยังมีเลือดอยู่เต็มที่นอนเลย
พ่อมาเรียกลูกสาวไปวัดนะครับ
พ่อของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นยังเห็นหน้าลูกเขยอยู่เลย
ตอนนั้นที่เห็นเนี่ยลูกเขยก็เมามาแล้ว

ส่วนลูกสาวกำลังทำกับข้าวอยู่
ไม่คิดเหมือนกันว่าลูกเขยจะก่อเหตุแบบนี้
ที่ผ่านมาเคยเตือนลูกสาวอยู่
เพราะเห็นว่าทะเลาะกับลูกเขยบ่อยเหลือเกิน
สองวันก่อนเกิดเหตุพ่อบอกว่าพ่อฝันนะ
ฝันว่ามีคนวิ่งมาบอกว่าลูกสาวเนี่ยถูกยิง

สุดท้ายไม่คิดเลยว่าฝันมันจะกลายเป็นจริง

ขอให้ลูกเขยเนี่ยไปชดใช้กรรมในคุก
มันบอกหยุดพ่อ แต่ไปมาเราเราเผลอเอาอีกไม่ยอม มันจะไปผมจะส่งให้ไปอยู่กับพี่มันที่กรุงเทพ

ศพของนางปนัดดา ญาติ รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดปางสวรรค์เทพนิมิตรนะครับ
วันนี้เพิ่งรับศพมาหลังจากส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนเรียบร้อย
นี่แม่ของผู้ตายนะฮะ คือต้องนั่งวิวแชร์ มารดน้ำศพลูกสาวนะครับ
ก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะแม่บอกปกติก็มีลูกสาวคนนี้นี่แหละคอยดูแลแม่
พิการต้องนั่งวิวแชร์แบบนี้ จากนี้ไปใครจะดูแล
ขณะเดียวกันที่ลืมไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเด็กชายวัยสิบขวบ
ลูกชายของผู้ตาย แล้วก็คนก่อเหตุ
เมื่อวานตอนเกิดเหตุน้องอยู่ที่บ้านด้วยนะฮะ ค่ะ
เห็นช่วงเวลาเกิดเหตุเลยที่พ่อยิงแม่

สองปีเสร็จแล้วทั้งคู่เนี่ยเขามีลูกชายกันสองคน
ลูกคนโตอายุสิบเก้าตอนนี้อยู่กรุงเทพ
ส่วนคนเล็กอายุสิบขวบ เมื่อวานก็อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละ
อยู่กับพ่อกับแม่ ซึ่งพ่อกับแม่ทะเลาะกันแทบทุกวัน
โดยเฉพาะเวลาที่นายสาธิตเนี่ยเมานะหาเรื่องเมียทุกวัน
เมื่อวานนี้ นายสาธิตหลังจากที่ยิงเมียแล้วเนี่ย วิ่งมาบอกป้านะฮะที่เป็นเจ้าของที่ดิน

บ่อยประจำประจำเลยเรื่องกินข้าวเนี่ยนะเออมันไอ้นี่มันกินกับข้าวยาก
มาถึงบอกให้เมียทำกับข้าวเมียก็ไม่ทำแล้วเงินได้มา
มันก็ไม่เอาให้ลูกให้เมียซื้อกับข้าวกินใช่ไหม ทะเลาะกันเรื่องเงินเนี่ย
บ่อยที่สุดเลยมึงเก็บ เก็บใครเก็บมันอะ เอาปืนมาขู่ภรรยาบ่อยไหม?
เคยขู่ เออมาเมื่อคืนเนี่ย อืมแต่ไม่เคยกล้ายิง
ส่วนเด็กชายวัยสิบขวบนะครับทุกผู้ชมครับมีลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายนะฮะ
เป็นญาติญาติกัน เขาบอกเมื่อวานนี้ เขาได้ยินเสียงปืน
รีบวิ่งมาดูที่บ้านหลังเกิดเหตุ ก็เห็นว่า นางปนัดดาเนี่ยหรือว่าคุณป้อมเนี่ย
ถูกยิงไปแล้วกระสุนนี้เข้าศีรษะฝั่งด้านขวา
ส่วนลูกชายวัยสิบขวบกำลังร้องไห้ตกใจด้วยความกลัว
ก็เลยรีบพาเด็กไป พาไปดูแลที่บ้านของเขาก่อน
แล้วพอมาเจอหน้านายสาธิตเนี่ย ตอนนั้นก็ตบหน้านายสาธิตไปสองสามที
เพื่อเรียกสติแล้วก็ถามว่าทำแบบนี้ทำไม
ตอนนั้นนายสาธิตอ้างแค่ว่าโมโหแล้วพลั้งมือ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจสพบ้านไร่บอกว่าจากการตรวจปัสสาวะ
นายสาธิตนะฮะปัสสาวะสีม่วงนะครับ อืม
ก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดไปด้วย และข้อหาหลักก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ค่ะ ที่เหลือก็เป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน อืม